ต่อกันที่สาวคนนี้บ้างปังไม่แพ้ใครนะคะ

คนนี้บอกเลยความสามารถนั้นเหลือนะคะ
แล้วก็นี่ใครก็รู้ว่าเขาสนิทกับนี่เลยนะคะ
อาเรซิ่งแล้วก็คุณแม่แพทย์นภพา

เจอใครเจอใครก็บอกว่าเป็นอาบูมอาบูมหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ถึงรักเด็กแบบนี้ก็ยังไม่มีวี่แววสักทีว่าจะแต่งงานนะคะ
จนล่าสุดก็ไปเจออาตงในรายการหรือว่าคุณแชมป์ชนะทิพย์นี่แหละ
ก็มีการแซวกันไปแซวกันมานะคะ
ออกอาการชื่นชมจนขอไลน์เลยนะ
โอ้โหตกลงมันเป็นยังไงนะบูมจ๋า
รักมากค่ะเพราะว่า เปย์ของเล่นอย่างเดียวค่ะ วันนี้บางคนบอกว่ารักมากกว่าแม่แพทอีก

ครอบครัวนะคะ ก็โอ้โหอีกสักพักเลยค่ะ
นี่จะแต่งงานแล้วเหรอคะ อีกนานเลยค่ะยังยังไม่ยังไม่ได้แบบว่าใกล้ขนาดนั้นค่ะ
ก็จริงมันก็มีคนคุยเรื่อยแหละค่ะเราก็เรื่อย
คนคุยเรื่อยนี่ใช่น้องแชมป์ชนะทิพย์ไหมคะ อ๋อ คือแชมป์เป็นน้องที่น่ารัก แล้วก็เราไป

ก็ส่งแบบว่าเออนะคะก็เลยแบบว่าก็เลยเล่นตามบทก็เลยขอลงขอไลน์อะไรอย่างนั้นนะเออ
ไม่รู้ไปแอบคุยกันตอนหลังหรือเปล่านะ ใช่คู่นี้เนี่ยต้องรอลุ้นคือต้องลุ้นไปอีก